ค่ะและบริเวณด้านหลังของดิฉันนะคะก็คือจุดทำแผนประกอบคำรับสารภาพจุดที่สองค่ะ
ซึ่งเป็นจุดที่ผู้ต้องหานะคะนำศพของนางสาวลักษณะนั้นมาทิ้งไว้ที่บริเวณนี้ค่ะ
ซึ่งเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะตำรวจค่ะก็ได้มีการคุมตัวผู้ต้องหานะคะ
ทำแผนประกอบคำรับสารภาพที่บริเวณนี้นะคะโดยใช้เวลาไม่ถึงสิบนาทีค่ะ
เนื่องจากว่าบริเวณโดยรอบนั้นนะคะได้มีชาวบ้านแล้วก็ประชาชนต่างมามุงดูการทำแผนเป็นจำนวนมาก
แล้วก็มีการหวิดปะทะกับตัวผู้ต้องหาค่ะตำรวจจึงได้มีการรีบนำตัวนะคะ

เขาขอไปสู่ภพภูมิที่ดี เราก็ทำใจ ไป จับคนร้ายให้ได้เราก็พอใจ แล้ว แล้วก็ก็ไม่ต้องไปคิดแค้นเครียดอะไรเขาเพราะเราจะได้ไปเกิดที่ดีๆกว่านี้ คือ จับคน จับคนก่อเหตุ ได้แล้ว อย่าบอกอะไรน้องครับ ค่ะโดยหลังจากนี้นะคะตำรวจค่ะก็จะคุมตัวผู้ต้องหานะคะ
นั้นฝากขังที่ศาลมีนบุรีในช่วงเช้าของวันพรุ่งนี้ค่ะ
บริเวณจุดเกิดเหตุย่านมีนบุรีค่ะ